ผลตรวจเอกสมยศนั้นก็จะมีเงินให้ใช้ว่างั้นเถอะแล้วก็ต้องบริหารจัดการ
นะครับว่าทำอย่างไรให้เงินก้อนนี้นั้นมันง่อเงยขึ้นมา
แล้วก็โปรเจกต์ของการไปบอลโลกเนี่ยเงินตรงนี้
จะใช้เพียงพอหรือไม่ในการวางโครงสร้างทั้งหมดนะครับ
เรื่องราวของฟุตบอลถ้วยกันบ้างนะครับโตต้าพรีเมียร์ครับ
เจอกันของยอดทีมจากไทยกับยอดทีมจากญี่ปุ่น

ความพร้อมความเคลื่อนไหวที่จะถ่ายละสดทางไทยรัฐทีวีเป็นอย่างไรติดตามครับ

ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่โรงแรมอมรีดอนเมืองก็มีการพูดถึงความพร้อม
เกมนัดนี้ครับเป็นครั้งที่หกแล้วสำหรับโตต้าพรีเมียร์ครับ
บุรีรัมยูเต็ดแชมป์โตต้าลีกครับ
แล้วก็ทีมห้าแชมป์ของไทยเมื่อปีที่ผ่านมา
รวมถึงแชมป์รายการนี้ สอง ครั้งในปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ สองพันสิบ
ก็เป็นทีมอันดับท้ายแต่ว่าผลการการเจอกันครั้งนี้
จะเป็นการเตรียมความพร้อมของบุรีรำได้เป็นอย่างดี
นักเตะจากญี่ปุ่นมาลงเล่นกับทีมในถ้วยนี้
ทำให้ทีมสามารถทดสอบได้ว่าใคร
หวังว่าทีมจะคว้าแชมป์แรกของปีนี้ให้ได้ในวันพรุ่งนี้
แล้วก็จะใส่ชุดสีชมพูซึ่งเป็นชุดที่สามที่จะลงแข่งวันพรุ่งนี้
เป็นคอลเลคชั่นพิเศษนะครับ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ โอ้โหเขาบอกว่าได้ รับการตอบรับดีมาก
สองหมื่น ตัวทั่วประเทศนี่ไปต่อแถวจองกันเลยนะ อ่าก็ต้องติดตามนะครับ สำหรับพรุ่งนี้สีสันการแข่งขันโตโยต้าพรีเมียร์คัพครับ ครับ
กล่าวชมบุรีรำว่าเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่ของเอเชีย
ส่วนสภาพทีมตอนนี้นะครับเริ่มปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศได้ดีขึ้น
หลังจากไปเก็บตัวที่เชียงใหม่เป็นเวลาสิบวัน
ซึ่งหวังว่าจะเป็นทีมที่สองจากญี่ปุ่นนะครับที่สามารถคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ได้
ที่จะทำการถ่ายทอดสดในแมชนี้ยืนยันว่าปี
ให้แฟนกีฬาได้ชมตลอดทั้งปีอย่างแน่นอน
ครับ ก็แน่นอนครับเราประเดิมด้วย แมชนี้นะครับซึ่งก็เรียกว่าเป็นแมชที่น่าสนใจแล้วก็แมชใหญ่ทีเดียว
ความจริงอาทิตย์ก่อนที่แล้วเราก็เพิ่งถ่ายโค้กครับไปนะครับ
ส่วนอาทิตย์หน้าเราก็ยังจะมีฟุตบอลดีอีกก็คือฟุตบอลถ้วยกอ
แน่นอนครับปีนี้ต้องติดตามไทยรัฐทีวีกันทั้งปีครับ
เพราะว่าเราจะมีกีฬาดีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตลอดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็น ฟุตบอลคู่ต่างแล้วก็วอเล็กบอลนะครับ
แล้วก็ยังมีกีฬาอื่นๆอีกที่เดี๋ยวกำลังจะทยอยเปิดตัวครับ พรุ่งนี้เปิดหน้าจอรอชมกันได้นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี นะครับแชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล